แต่ว่านอกจากเรื่องราวที่เราถามกันไปแล้วนะคะเรามาดูเรื่องราวในโซเชียลกันหน่อย
ส่องกันทุกๆวันแหละคุณผู้ชมไปตลอดโซเชียลกันนะคะ ครับ
เห็นเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งน่ารักก็เลยหยิบมาฝากกัน
แต่ก่อนจะไปดูอยากจะถามคุณชนะก่อนเลยว่าคุณเนี่ยเคยงอนไหม
งอนเนี่ยนะผมบอกเลยมันเป็นอาการหนึ่งที่มันฝังลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของผู้หญิง
หญิงใดไม่เคยงอนผมว่านะจะต้องเป็นอะไรที่ดูแล้วชอบกลยิ่งนัก ใช่ อาการ ต้องงอนใช่ไหม